ท่านผู้ชมครับมีหนุ่มคนหนึ่งเขาอัดคลิปแล้วก็โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นะฮะ
ประมาณว่าถามด้วยแหละแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวด้วยแหละ
คือเขาบอกว่าพ่อเขาเนี่ยเสียชีวิตไป
แต่เขาไม่สามารถเข้าไปที่บ้านหรือว่าไปอยู่ที่บ้านของพ่อเขาได้
เพราะว่าปู่เนี่ยไม่ให้เข้าบ้าน
แล้วหนักข้อถึงขั้นถือมีดถือไม้เนี่ยมาไล่หลานชายเลยนะฮะ

ประมาณอย่างนี้ฮะนี่เป็นตอนที่เขาขี่จักรยานยนต์มาที่บ้านของพ่อนะฮะ

กับหลานเนี่ยปู่ไม่ให้หลานเข้าบ้านเนี่ย
คือบางช่วงที่เดินมีบางช่วงที่เดินไปหยิบไม้จากข้างบ้านมาเครื่องมาปลาใส่ด้วยนะ
นี่อันนี้อันนี้คลิปหนึ่งเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ ออกไปไม่ออก ไป เอาเอาดิวันนี้จะนอนฮ่องกงแน่ๆเอา อ่า
นี่ฮะเราได้คุยกับคุณปู่แล้วก็ทางฝั่งของหลานด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะนี่หลานชายนะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
เฟซบุ๊คชื่อโชว์เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้อ่าเขาบอกว่าผมเนี่ยกลับบ้านผมผิดเหรอ
บ้านที่อยู่ตั้งแต่เกิดจนโตพอพ่อเสียเริ่มโดนขับไล่ ทุกครั้งที่ไปบ้านมีปากเสียงกันตลอด
รอบนี้หนักสุดเอามีดมาฟันยันในบ้าน มีดก็เป็นของใช้ในบ้านของในบ้านก็ถูกลักไปจนหมด
เขาอ้างแต่ว่าเป็นของเขาคงหมายถึงปู่ ถ้าเป็นของเขาจริงเนี่ยทำไมไม่มาขอคืนตั้งแต่พ่อยังอยู่
งัดบ้านหยิบไปตอนที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ กุญแจที่ซื้อไปล็อกก็ถูกตัดไปสี่ลูก
ปัจจุบันเป็นลูกที่เขาซื้อมาล็อกไว้เองหมายถึงกุญแจนะฮะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้เราก็เลยไปที่บ้านหลังนี้หน่อยได้เจอคุณปู่นะฮะ
คุณปู่เนี่ยที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะฮะคุณปู่บุญชูอายุหกสิบเก้าปีแล้ว นี่
ก็เลยพาผู้สื่อข่าวของเราเข้าไปดูในบ้านหลังเกิดเหตุ
ที่มีกรณีพิพาทกับหลานชายนะปู่บุญชูบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ย
ไม่มีบ้านเลขที่นะเป็นบ้านในเนื้อที่เดียวกัน
แล้วมีกรณีพิพาทกันอยู่นะครับเนี่ยไข กุญแจ เข้าไปดูข้างในเนี่ย ไม่รู้ ว่าจะมา
ไฟมันถูกตัดหมดแล้ว ทรัพย์สินในบ้านมันก็ ไม่อยู่
หายหลายชิ้นนะปู่บอกว่าปู่ก็เลยจำเป็นต้องเอากุญแจมาคล้องใส่เอาไว้วันที่เกิดเหตุในคลิปคือวันศุกร์ที่ผ่านมาหลานชายขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อน
ค่เอามาขู่เท่านั้นปู่บอก ไม่รู้จะมาทำอะไรผมไม่รู้ มาเจอผมก็ผมก็เลย
ที่ที่ที่เอาไปจำนองไปอะไรรายละเอียด

คือฟังจากปู่เหมือนว่ากลัวหลานชายจะเข้ามาเอาข้าวเอาของอะไรหรือเปล่าไม่รู้

เห็นมากับเพื่อนก็เลยไม่กล้าให้เข้า
เอาฝั่งของทางฝั่งหลานชายนะฮะ
เราได้คุยกับทางลูกสะพ้ายของคุณปู่นะครับ
ก็คือแม่ของหนุ่มคนที่เขาจะมาหาปู่เนี่ยแล้วถูกปู่ไล่เนี่ย
นี่นะฮะคุณกระหนกการนะ
บอกว่าหลังจากที่สามีของเธอเสียชีวิต
สามีคือลูกชายของคุณปู่อะนะชื่อบุญช่วยอายุสี่สิบห้าเป็นลูกชายคนเดียวด้วย

หลังจากนั้น ปู่ก็คือพ่อสามีก็ไล่หลานไม่ให้เข้าบ้าน

โดยบอกว่านี่มันเป็นบ้านของปู่เป็นที่ของปู่นะ
เพราะตอนนี้ปู่เนี่ยไปมีเมียใหม่ด้วย
เนื่องจากย่าเนี่ยเมียของปู่เนี่ยเสียชีวิตไปนะ

และความจริงที่ตรงนี้เนี่ยเป็นชื่อแม่ของสามีนะ
ทีนี้ปัญหามันเกิดก็คือ
ก่อนที่แม่สามีเสียชีวิตไปเนี่ย
แล้วก่อนที่สามีจะเสียชีวิตไปอีกเนี่ย
ไม่มีการแบ่งกันไว้ให้ชัดเจน

เขาเป็นสามีไงเขาเป็นพ่อของลูกอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็เลยมีปัญหากับลูกสะพ้ายแล้วก็หลานชายมาตลอด
ท่านผู้ชมครับทางผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านหนองบัวนะ
ซึ่งอยู่ที่กาญจนบุรี ก็ทราบเรื่องแล้ว

เห็นหลานเขาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนมา
ผู้ใหญ่อรุณบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของที่ดินมรดกนะครับ
เป็นทรัพย์สมบัติของครอบครัว
ซึ่งตอนนี้ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ยเป็นของคนที่เป็นปู่

ทีก็จะให้ลูกเนี่ยไปปลูกบ้านอยู่กันนะ

ตอนนี้พอลูกชายเสียชีวิตไปมันก็เหลือแค่หลาน
ก็คือหลานชายคนในคลิปที่ถูกไล่กับลูกสะพ้าย
ซึ่งความจริงก็ถือว่ายังเป็นทายาทนะฮะ
ทีนี้คนที่เป็นปู่ไปมีครอบครัวใหม่ด้วยนะ
ไปมีภรรยาใหม่แล้วมีลูกที่เกิดกับภรรยาใหม่อีก
มันก็เลยเป็นปัญหาคาราคาซังเรื่องที่ดินมรดก
จนล่าสุดเนี่ยหลานชายเนี่ย
สต์ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
เดี๋ยวจะให้ทุกฝ่ายมานั่งคุยกันอีกทีหนึ่ง

อุ้ยนี่เห็นไหม อ่า